อะดูเรื่องนี้บ้างค่ะชุดสืบพระประแดงตามไปรวบถึงห้องส้วมเลยนะคะ
เป็นอดีตตำรวจอาสาสนบังรักษ์อ้างเป็นตำรวจ
แล้วก็ปรากฏว่าไปเรียกเงิน สามพัน บาทป้าที่ปั่นจักรยานกลับบ้านที่บอกว่า
ปั่นตรงนี้ไม่ได้เนี่ยผิดกฎมงผิดกฎหมายอะไรแบบนี้
ห้ามปั่นจักรยานปั่น จักรยานในพื้นที่ห้ามปั่นอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหประวัตินี้สืบมาโชคชนแล้วก็ไม่เข็ดด้วยนะคะอ่า
เนี่ยเป็นช่วงเกิดเหตุที่ป้าออนอุมาเมาลีอายุห้าสิบสี่ปีถูกชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้า
ขณะที่ป้าเขาก็ปั่นจักรยานกลับบ้านพักในซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหกเนี่ยนะคะ
ก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองขุดเจ้าเมืองหมู่สิบห้าตำบลบางครุที่จังหวัดสมุทรปราการ
จากนั้นผู้ชายคนนี้อ้างว่าเขาเป็นตำรวจนะจับกุมข้อหาปั่นจักรยานผิดเวลา
แล้วเรียกเงินแทนการจับกลุ่มไป สามพัน บาท ครับ
แล้วคือคลิปนี้ก็เกิดกระแสกันในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะคือพาคุณป้าแกซ้อนไปเพื่อไปกดเงินให้อะ
ล่าสุดตำรวจรวบตัวได้แล้วคือนายกัมพลแอลเล็บหรือดอนอายุสามสิบสองปี
ขณะกำลังปลดทุกข์ในห้องสุขาในบ้านพักย่านศรีลมกรุงเทพค่ะ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนเลยนะคะที่สพพระประแดงเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
นายกัมพลสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะเกิดความเครียดเขาอ้างอย่างนี้
ทะเลาะกับแฟนสาวมาก็เลยมาทำแบบนี้เพราะประชด
ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแต่ไม่ได้เงิน
ตนเองนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปก่อนหน้านี้ก็เป็นรปภ.
และตกงานในช่วงโควิดก็เลยเป็นตำรวจอาสาสนบางรักค่ะ
ก็ออกไปช่วยจุดตรวจต่างๆมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจมาบ้าง
ก็เลยมาใช้อุบายนี้ก่อเหตุ และเลือกเหยื่อจากลักษณะท่าทางที่เป็นคนดูแล้วยอมคนง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ
ตำรวจก็เลยส่งตัวดำเนินคดีข้อกล่าวหากันโชคทรัพย์แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน
กระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น
แต่ค่ะแต่แต่แต่ที่ไปย้อนดูแฟมประวัติอาชญากรรม
พบว่านายกัมพลก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่สน.ยานนาวา
พอถูกจับจะอ้างว่าเครียดตกงานทุกครั้ง
มันไม่ใช่แบบว่าเพิ่งเป็นหรอกถ้าอย่างนั้นนะคะ
วันนี้ตำรวจค่ะนำตัวในกัมพลผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุแล้วนะคะ

บริเวณหน้าธนาคารกสิกรสาขาบางครุริมถนนสุขสวัสดิ์
พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์และเสื้อผ้าที่เขาใช้วันก่อเหตุ
ก่อนจะนำตัวส่งฟ้องศาลสมุทรปราการวันพรุ่งนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ